คุณผู้ชมพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยค่ะ
มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่
ถ้ามีทั้งเงินทั้งทองทั้งทีเรียกอะไรคะ

แล้วก็เข้าบ้านคุณผู้ชมในช่วงใกล้วันออกสลากแบบนี้

เผชิญหน้ากันจังแบบนั้นเลยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสำหรับบ้านแรกก่อนเลย
จัดไปก่อนเลยสำหรับบ้านเลขที่
ทับยี่สิบเก้าเขตเทศบาลเมืองชนบุรี

โดนจับได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้เอง

ร้อนถึงเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของชนบุรีนะคะ
ก็ต้องไปช่วยกันจับตัวเงินตัวทองแบบนี้

จากบ้านเลขที่แล้วเอาความยาวมันไปด้วยค่ะ
ลำตัวยาวสักประมาณสามเมตรนะคะ
จับได้แบบนี้วัดเสร็จแล้วปุ๊บ

ลักษณะเหมือนมันจะห่างต้นด้วนเนอะ

นี่ขนาดว่าหางกุดนะยังวัดได้สักสามเมตรเลย
คุณเจดพรมรินเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

มันเข้ามาในบ้านหน้าตาเฉยเลยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปภเนี่ย

ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านทั้งทีงวดนี้หนึ่งมิถุนาบ้านเลขที่ต้องมาแน่นะคะ
อะใส่กระสอบแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ฉันไม่แน่ใจนะคะว่าจับที่ชนบุรีแล้วมาโผล่ที่กำแพงเพชรหรือเปล่า อ่า
ไปดูออกขออภัยเพชรบูรณ์นะคะที่บึงสามพันเพชรบูรณ์ค่ะ
เหมือนกันเลยตัวเงินตัวทองมันไปซ่อนอยู่ในกองไม้ตรงนี้ล่ะค่ะ
ติดกับกำแพงบ้านบ้านเลขที่เฮ้ยทำไมมันคล้ายกัน เออ
หกหกห้าหมู่ที่สิบ อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์
กลุ่มจิตอาสาบึงสามพันก็ร่วมด้วยช่วยกันแหละค่ะ
ไปจับตัวเงินตัวทองตัวนี้เห็นไหมมันดิ้นนะตัวนี้มันดิ้นนะ
ไม่เชื่องเหมือนตัวเมื่อกี้นะใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาที
ก็จับได้สำเร็จนะคะวัดความยาวตัวนี้หนึ่งเมตรกับแปดสิบเซนติเมตรนะคะ
น้ำหนักสิบกิโลกรัมแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเช่นเดียวกันค่ะ
คุณชัยรัฐเจ้าของบ้าน เล่าว่าได้ยินเสียงดังคล้ายกับกำแพงบ้านถูกชน ครับ
ก็เลยรีบเดินไปหาที่มาของเสียงสุดท้ายและท้ายสุดไปเจอตัวเงินตัวทองนั่นแหละค่ะ
มันนอนนิ่งอยู่ข้ามกำแพงลักษณะคือหัวมันไปโขกกับกำแพงมั้ง
เพราะตอนที่เจ้าของบ้านไปเจอเนี่ยลักษณะเหมือนมันงงมึนนะคะ
เจ้าของบ้านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือมันครั้งนี้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
เพราะฉะนั้นแล้วเขาเชื่อลึกว่ามันมาให้โชคค่ะเห็นไหม

พี่ว่ามันไม่น่าจะใช่มือนะ